โรงพยาบาลพระรามสองเขายืนยันแบบนี้
คุณผู้ชมเขาบอกว่าพยาบาลเนี่ยประเมินบาดแผลของผู้บาดเจ็บในเบื้องต้น
บอกเป็นแค่ระดับปฐมภูมิคือมีแค่รอยแดงเท่านั้น
และพอแจ้งไปปุ๊บมีค่าใช้จ่าย
ผู้ป่วยยืนยันว่าขอย้ายไปยังโรงพยาบาลที่มีสิทธิ์รักษาพยาบาล
ตามหลักประกันที่เขาทำบัตรประกันสังคมเอาไว้อยู่
ทางโรงพยาบาลไปและโรงพยาบาลพระรามสองยืนยันว่าทำตามกระบวนการทุกอย่าง
และวอนให้สังคมนั้นเห็นใจด้วยนะฮะเอามาฟังกันหน่อย
นะฮะเป็นผู้มนวยการโรงพยาบาลพระรามสอง
พร้อมกับนายแพทย์พีระคณานุวัฒน์ศัลยแพทย์ทั่วไป
ก็แถลงถึงเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลถูกกล่าวหาว่าปฏิเสธผู้ป่วย
จนสุดท้ายผู้ป่วยเสียชีวิตลงไป
โรงพยาบาลระบุว่าโรงพยาบาลทำแผลคนไข้และรับไว้เป็นผู้ป่วยใน
เพื่อให้ยาระงับการปวดและสังเกตอาการ
แต่ว่าคนไข้แจ้งปฏิเสธการรักษาเป็นผู้ป่วยใน
พร้อมทั้งบอกว่าต้องการจะไปที่โรงพยาบาลที่มีสิทธิ์ประกันสังคมของตนเองอยู่

และประสงค์ขอเดินทางไปเองโดยโรงพยาบาลพระราม๒
ยืนยันว่าทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วตามมาตรฐานในการดูแลคนไข้นะครับ
นายแพทย์พีระคณานุวัฒน์ยืนยันบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ผู้ป่วยเดินทางมารักษาสักประมาณตีห้าครึ่ง
ตอนนั้นมีแพทย์เวรประจำอยู่แต่อยู่ระหว่างการเข้าห้องน้ำ
ก็เลยให้พยาบาลเป็นผู้ประเมินอาการ
ตอนเข้าไปทีแรกประเมินไม่ได้เพราะว่าคนไข้มีคราบครีมสีขาว
ซึ่งเขาทาไว้ก็คือเป็นยาสีฟันนะฮะก็ทาเอาไว้อยู่จากที่บ้านมานะฮะ

คนไข้ก็เลยลุกจากเตียงไปแล้วก็ล้างเอง
แล้วก็กลับมานอนที่เตียงต่อเพื่อให้พยาบาลนั้นตรวจสอบนะฮะ
ตอนที่เข้ามาทีแรกเลยเนี่ยจริงเนี่ยประเมินไม่ได้
เพราะว่าคนไข้มีคราบครีมสีขาวมาเต็มหน้ากับสองแขน
พยาบาลได้ ลองพยายามเช็ดที่หน้าให้
แต่ปรากฏว่ายาสีฟันนั้นหนาแล้วล้างออกยาก
ก็เลยแนะนำให้คนไข้บอกว่าไปล้างที่อ่างล้างหน้าเลยดีกว่า
คนไข้ลุกจากเตียงเดินไปที่อ่างล้างหน้า
ล้างคราบยาสีฟันเขาบอกเองว่ายาสีฟัน
ล้างคราบยาสีฟันออกออกจนหมดค่อยกลับมานั่งที่เตียงต่อนอนที่เตียงต่อ
บทสนทนาจากนั้นมีของบุรุษพยาบาลกับพยาบาล
กับกับคนไข้ต่ออีกหลายประโยคนะครับ

มันสรุปที่ว่าว่า
พยาบาลคนนั้นก็พยาบาลเวชปฏิบัติคนนั้นก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าเป็นกรดหรือน้ำร้อนกันแน่
แต่ก็ได้ทำแผลเบื้องต้นให้ โดยการผ้าก๊อซปิดแผลแล้วก็ พันด้วยผ้าพันที่ที่มีแรงกระชับนิดหน่อย
อันนั้นแหละครับที่จะทำให้อาการเจ็บป่วยของไข้ทุเลาลงบ้าง
ผมว่ามันมีประเด็นที่นายแพทย์พีระพูดแล้วก็น่าสงสัย
เพราะท่านพูดเองว่าพยาบาลคนนั้นก็ไม่แน่ใจว่าแผลที่โดนมาเป็นน้ำร้อนหรืออะไรกันแน่
ซึ่งนั่นคือสาเหตุที่คนเป็นหมอจะต้องมาวินิจฉัย
ใช่แต่เหตุการณ์นี้คือพยาบาลวินิจฉัยใช่ไหม

คือคุณหมอไม่ได้อยู่ในห้องนั้นพยาบาลอยู่และให้พยาบาลวินิจฉัยแล้วก็ไม่แน่ใจว่าบาดแผลที่โดนมานั้นโดนอะไรกันแน่
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่สังคมเขากำลังถกเถียงกันอยู่
คุณหมอยังบอกอีกว่าโรงพยาบาลพยายามหาสาเหตุการเสียชีวิตของผู้ป่วยรายนี้
แต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ทราบคำตอบที่แน่ชัด
หากเป็นแผลผู้พองระยะที่สองหนังกำพร้าต้องลอกมักจะเสียชีวิตด้วยภาวะการขาดน้ำ
แต่ใช้เวลานานหลายชั่วโมง
วิธีแก้ก็คือต้องรับต้องรีบให้น้ำเกลือนะฮะ
แต่ว่ากรณีนี้ผิวหนังแค่เป็นรอยแดงไม่ได้มีการเสียน้ำ
อย่างที่บอกไปเขาบอกว่าเป็นแค่รอยแผลระดับปฐมภูมิ
ส่วนเรื่องของการเปิดเผยคลิปวงจรปิดคงไม่สามารถทำได้
แต่ก็มอบให้กับหน่วยงานนำไปตรวจสอบ
ส่วนเรื่องของเงินสี่สิบบาทที่ให้นั่งรถแท็กซี่ไปเนี่ยเป็นดราม่าตอนนี้มากเลย
คุณหมอพีระก็บอกว่าสำหรับเรื่องของเงินสี่สิบบาทเนี่ย
บุรุษพยาบาลถามลูกสาวของผู้ป่วยแล้วว่ามีค่าแท็กซี่หรือไม่
ล้วงมาบอกว่ามีแค่ห้าสิบบาทก็เลยควักเงินให้ไปอีกสี่สิบบาท
ก็นับว่าเป็นความกรุณาเขาใช้อย่างนี้นะ
นับว่าเป็นความกรุณาของเจ้าหน้าที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหมอ
หรือทางโรงพยาบาลแต่อย่างใดนะครับ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นประเด็นเรื่องของการที่โรงพยาบาลปฏิเสธการรักษาคนไข้
อันนี้ไม่น่าจะใช่ถ้าฟังจากข้อมูลนี้นะคะ
เพราะว่าคนไข้ยืนยันว่าอยากจะย้ายเพราะว่าไม่อยากเสียค่าใช้จ่าย
เพราะเขาไม่เข้าในอาการฉุกเฉินทั้งหกอาการในเจ็ดสิบสองชั่วโมงหรืออะไรใดก็แล้วแต่
แต่อย่างที่บอกว่าคนก็สงสัยกันว่าแล้วการวินิจฉัยเนี่ย
ไม่รู้จริงเหรอว่าอันไหนน้ำร้อนอันไหนน้ำกรด
ทีนี้ไปฟังเสียงของแท็กซี่ที่รับนางช่อลัดดา
กับลูกสาวหน้าโรงพยาบาลพระรามสองกันหน่อยนะคะ
นายสงัดดัชยาวัฒน์ค่ะ
วัยสามสิบเจ็ดปีเป็นคนขับรถแท็กซี่

รับตัวนางสาวช่อลัดดาแล้วก็ลูกสาวจากหน้าโรงพยาบาลพระรามสอง
ซึ่งเจ้าหน้าที่เวรเปรย์แจ้งกับเขาบอกว่า

ให้พาไปส่งที่โรงพยาบาลบางมศ

นายสงัดก็ยืนยันว่านางสาวช่อลัดดามีสติดี

พันตามใบหน้าแล้วก็แขนนะคะ

ขณะนั้นแท็กซี่บอกว่าก็ไม่ได้ชวนพูดคุยอะไร

กระทั่งแล่นรถจากโรงพยาบาลพระราม๒
ประมาณสักสิบนาทีก็ถึงโรงพยาบาลบางมด
เจ้าหน้าที่เวรเปรย์ของโรงพยาบาลบางมดก็ลากเปรย์มาที่รถนะคะ
แล้วก็ถามนางสาวช่อลัดดาบอกว่าไหวหรือเปล่า
ตอบกลับไปว่าไม่ไหวค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันหามขึ้นเปรย์เข้าไปในโรงพยาบาล
ก็ก็คืออาการหนักแล้วครับต้องอุ้มต้องอุ้ม
ขึ้นรถครับขึ้นรถแท็กซี่ ตอนนั้นคนไข้อยู่บนเตียงหรือว่าเป็นรถ อ่าเป็นรถเข็นครับ
รถเข็น ครับ ตอนนั้นแล้วใครเป็นคนเข็นนะคะ เอ่อ

เขาก็เก็บมาที่รถ แล้วเขาบอกกับทางแท็กซี่ว่ายังไงบ้าง ครับ บอกว่าให้ไปส่งที่โรงพยาบาลบางมด

อ่าครับ ครับ แจ้งว่าโดนน้ำร้อนลวกมาหลังจากที่มาส่งแล้วก็คือคนไข้ลุกเองได้หรือว่ายังไงบ้าง อ่าต้องอุ้มอย่างเดียวเลยครับ

แขนได้ ค่ะเขาเขายกคือทำท่ายังไง อ่ายกยกแขนขึ้นอย่างนี้อ่าแล้วก็หมอหมอก็มาอุ้มตรงนี้อ่าขึ้นขึ้นรถเมล์ครับ ค่ะ ก็ พูดคุยได้ ตอนนั้นเขาเขาพูดอะไร อ่ายังยังพูดได้อยู่ครับ อ่าพูดพูดบอกว่า หมอหมอถามว่า
เรายืนยันนะว่าอันนี้มันเป็นความต้องบอกว่าเราเราฟังความอยู่ข้างเดียวคือฝั่งของโรงพยาบาลแต่ว่าคน ตายเนี่ยเขาออกมาพูดไม่ได้ตอนนี้คนเป็นจะพูดอะไรก็พูดได้ นะฮะ อืม ครับ อืม ครับ อืม คือเราได้ฟังจากลูกสาวละคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่แรกเริ่มจาก บ้านขึ้นแท็กซี่มา มาพระรามสองไปบางมด ตอนนี้ที่หลายคนอยากฟังก็คือหนึ่งคนขับรถแท็กซี่ที่รับ ทั้ง สองคนออกมาจากบ้านที่บอกว่าอุ๊ยเห็นว่าเขาอาการหนักก็เลยบอกให้จาก บ้าน อืม